สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันหยุดแบบนี้

เชิญชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีครับ
นี่คือการปลอกหน่อไม้ที่รวดเร็วที่สุดครับ
แม่ใครสนใจลอกเลียนแบบได้เลยนะครับ
น่ารักจริงสัมพันธ์สัตว์โลก
นี่คือภาพหงเอื้ออาทรที่เลี้ยงปลาแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับปลาก็รอกินอาหารจากหงที่คาบออกมาจากกล่อง
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีจริงๆ

เอาหัวหมูน้ำแดงไปทาน
ว่าแต่ว่าเจ๊ครับเจ๊
เจ๊จะไม่หั่นบ้างเลยเหรอครับ

แซ่บอีหลีแซ่บหลายหลาย
นี่คือการแข่งขันจักรยานผ่านไม้กระดานแผ่นเดียว
แต่ละหมู่บ้านก็ส่งตัวแทนมาล่ะครับ

ตกน้ำป๋อมแปมแบบนี้

และแล้วหนุ่มหน้ามนต์ที่ถอดเสื้อก็เป็นฝ่ายชนะ
ถือได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ